คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้น
คือเคยทำงานเป็นนายจ้างกับลูกจ้าง

ทีนี้ฝั่งลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ลาออกไปแล้วก็ไปทำงานที่อื่นอยู่ใกล้กัน
ไปลากแขนมาแล้วก็ตบแบบนี้เลยค่ะ
ชุนละมุนหน่อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันค่อยอธิบายฝั่งน้องผู้เสียหายก่อนน้องเขาใส่เสื้อสีส้มมัดผมหางม้านะคะที่เป็นลูกศร
สีส้มๆเหลืองๆที่ชี้อยู่เราเรียกว่าน้องยะละกัน แล้วฝั่งนายจ้างเนี่ยคือเสื้อขาวๆตัวอ้วนๆผู้ชาย เออ

ของนายชัยค่ะ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น คือในชัยกับเมียเนี่ยนะลงจากรถ
แล้วก็ไปกระชากตบหัวน้องยะหลายรอบแม่ของอันนี้นี่ภาพอีกมุมหนึ่งเห็นไหม
ตอนที่แบบลงมาจากรถอะแล้วก็ไปกระชากแล้วก็ตบตบตบแล้วอะ
มันอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะมันอยู่ขอบกล้องวงจรปิดหน่อยนะคุณผู้ชม
แม่ของน้องย้ามาห้ามแต่แม่ก็สู้แรงไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าโดนผลักจนล้มแล้วก็ถูกลากออกไปแม่นี่ กอดขาเลยนะ
เนี่ยกอดขาในชัยไว้แบบอย่าทำลูกแม่อย่าทำลูกแม่
แล้วน้องยะเนี่ยก็โดนดันเข้าไปในร้านดันเข้าไปในร้าน
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งหลังจากก่อเหตุเสร็จ
นายชัยนี่ค่ะออกมาแล้วก็มายืนด่าน้องสาวของยะนะ
คือพูดแบบประมาณว่าไม่ต้องมองหน้ากูเนี่ยแบบกูของจริงเหมือนกับแบบ
ให้สำนึกบุญคุณรู้จักคุณข้าวแดงแกงร้อน เออ อ๋อเหรอ
คือบอกกับน้องสาวของยะว่าที่พี่สาวคือยะเนี่ยทำไก่เป็นเนี่ย
เป็นเพราะว่าเคยมาทำงานร้านชั้นไก่สดไง
จะต้องมีหั่นต้องเอาแบบเอาไส้ต้องเอาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้เนี่ย ใช่หลังจากนั้นพอด่าเสร็จ
ก็เดินหนีไปค่ะ น้องคนที่โดนทำร้ายน้องยะอายุยี่สิบเอ็ดปี
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยคนที่ใส่เสื้อเทาๆขาวๆเนี่ยนะคะ
เล่าให้กับนักข่าวฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกาที่ผ่านมาแล้ว
หนูเนี่ยเคยทำงานอยู่ร้านในชัยในชัยเขาขายส่งไก่สด อืม
แล้วหนูเคยทำงานอยู่แล้วเมื่อเมื่อสามปีก่อนอะ
แต่หนูขอลาออกเพราะว่าหนูจะไปทำงานที่ใหม่
คิดดูสิระหว่างที่หนูรอหางานใหม่เนี่ยแม่หนูก็ให้มาช่วยที่ร้านขายไก่สดเหมือนกัน
ในชัยที่เขาเคยเป็นอดีตนายจ้างหนูเขาก็ไม่พอใจตามมาหาเรื่อง
เดี๋ยวก่อนนะนี่คือเธอยังไม่ได้งานใหม่
แต่ระหว่างนี้ที่รองานใหม่อยู่ อืม
มาช่วยที่ร้านนี้เฉย อ๋อแล้วมันดันอยู่ใกล้กับร้านของนายจ้างเดิม ใช่ ใช่
แต่ประเด็นคือลาออกแล้วไงจากร้านเดิมจริงเขาก็ไม่น่าจะอะไรถูกไหม
อารมณ์ค้าง เหรอมันค้างนานเหมือนกันนะพี่
ทีนี้ค่ะร้านของในชัยกับร้านใหม่ด้วยความที่มันอยู่ห่างกันนิดเดียวไง
พอน้องยะมาทำงานมันก็เห็นน่ะมันก็เห็นแล้วก็ทำให้นายชัยขึ้นเลยมาทำแบบนี้ค่ะ
ก็เพราะว่าเหตุเพราะว่าหนูบอกเขาว่าตอนแรกหนูจะออกเฉยใช่ไหม
เขาก็แบบว่าเออไม่พอใจอยู่แล้วก็มาเสนอแบบขึ้นค่าแรงให้บ้างมาขอโทษบ้างที่
ที่แบบภรรยาเขาเคยด่าเคยว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ความเป็นคนมันมีเท่ากันอะพี่ไม่ว่าจะรวยจะจนมันก็มีเท่ากันหมดนะคะ
หนูก็มีศักดิ์ศรีของหนูถึงหนูจะเป็นลูกจ้าง
ก็ถ้าหนูออกมาจากตรงนั้นแล้วหนูศักดิ์ศรีก็เท่ากันหมดนะคะ
เราแค่แบบเออฟังเขาในฐานะที่เราเป็นลูกจ้างเขา
พอเราออกจากตรงนั้นลูกจ้างเขาแบบเราก็ศักดิ์ศรีเท่ากันหมดนะคะ
เอายังไงล่ะคุณผู้ชมคือต่อไปจะย้ายงานไม่ได้เลย
หรือยังไงคะนี่ค่ะมันคือคำถาม
แล้วหลังจากเกิดเหตุนะน้องย้าเขาบอกว่า
ความเป็นคนมันเท่ากันนะพี่ต่อให้หนูเป็นลูกจ้าง
หนูไม่ยอมหรอกไปลงบันทึกประจำวันเลยค่ะ
สพเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็มีการนัดคุยนัดเคลียร์กันนะ
แต่มันตกลงกันไม่ได้เพราะว่าฝั่งในชัยบอกว่ายังไงรู้ไหม
เอาไหมล่ะเดี๋ยวจ่ายค่าเสียหายให้ห้าร้อยเอาไหมไม่เอาใช่ปะไปขึ้นศาลเลย
นี่นายชัยบอกแบบนี้ ล่าสุดค่ะเดี๋ยวตำรวจก็จะนัดผู้เสียหายนะคะ
ว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่จุดเกิดเหตุแต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวขอเลื่อนออกไปก่อน
จากติดคดีความแล้ววันนี้ค่ะนัดมาเดี๋ยวให้มาตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
คือในร้านตรงนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ครับ